คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยค่ะตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วก็จับผู้ต้องหาได้เรียบร้อยนะคะ
เท้าความไม่ต้องเยอะเพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เราเล่าข่าวมาตลอดแล้วก็ตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์ที่เมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ไปเจอรถเก่งคันหนึ่ง
จมอยู่ในคลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์ที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็ในรถเก่งคันนี้มีโครงกระดูกมนุษย์ อยู่ที่เบาะหลังถูกห่อด้วยผ้าห่มอืม
แล้วก็ถูกมัดด้วยครับเนี่ยค่ะจากการตรวจสอบ
โครงกระดูกมนุษย์ที่อยู่หลังรถคันนี้ก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์หรือต่ออายุสามสิบหกปีเธอเป็นเซลล์ขายปุ๋ย
ทีนี้เธอหายตัวไปสามปี ทางครอบครัวบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนปีห้าเก้าแล้วก็สงสัยผู้ชายคนนี้ล่ะค่ะ
เป็นเสียเจ้าของโรงงานปุ๋ยแล้วก็คบหากันกับนางสาวกลิ่นเกษรผู้ตาย
แต่ก่อนหน้านี้เสียไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรปฏิเสธตลอด
ทางครอบครัวบอกว่าที่สงสัยก็เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่ผู้ตายบอกว่าจะไปหา
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงงานของเสียก็เห็นรถของผู้ตายที่จมอยู่ในคลองอะ
ขับออกไปแบบนี้แต่ว่ารถฟิล์มมืดมองไม่เห็นข้างในรถเป็นใคร
คือทางตำรวจขออนุมัติศาลจังหวัดสระบุรีออกหมายจับเสียไฮ้นายสันติจึงทองดี
และลูกน้องคนสนิทนายนิวัฒน์หรือแจ็คเฉลิมวัฒน์
ออกไม้จับตอนเช้าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจับได้แล้วนะคะ ครับ
ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งไปจับนายสันติจึงทองดีหรือเสียหายและนายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์หรือแจ็ค
สองผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คือไปจับได้ก็เพราะว่าทั้งสองคนนี้ตอนแรกเนี่ยเขาหนีไปที่จังหวัดชนบุรี
แล้วเขาก็วกกลับมาที่โรงงานปุ๋ยในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ก็เลยไปจับเนี่ยค่ะทั้งสองคนนี้จับได้แล้วแต่ ทางเจ้าหน้าที่ของโรงงาน
ให้นักข่าวเข้าไปในโรงงานตอนที่เข้าไปจับกลุ่มนะคะ
ก็ได้แต่รออยู่ด้านหน้าก็เลยไม่ได้มีภาพจังหวะเออจับกลุ่มอะไรข้างในโรงงาน
แต่พอจับเสร็จเนี่ยค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวเสียหายและในแจ๊คออกมา
นี่นะคะเห็นภาพตอนออกมาไปขึ้นรถที่กองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี พลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า สารออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายร่วมกันทำให้เสียหายเคลื่อนย้ายทำลาย
ทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งศพส่วนของศพโดยไม่มีเหตุอันควร
ร่วมการกระทำการใดแก่ศพในประการที่น่าจะทำให้เกิดการชนะสูตรพลิกศพ
หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเพื่ออำพรางคดีหลายข้อหาเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าจากพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุ
พยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บได้จากห้องพักของผู้ต้องหา
จากที่พักของผู้ตายจากในรถที่จมน้ำอยู่นานถึงสามปี
จากหลักฐานต่างมันเชื่อมโยงมาถึงสองคนนี้ค่ะทั้งเสียหายและในแจ๊คค่ะ
แช่น้ำสามปีมันทำให้เกิดปัญหา แล้วก็ยืนยันแล้วว่าเป็นคนเดียวกันใช่ไหม ถึงต้องขออนุมัติได้ มารดากับกับคนตายเป็น เป็น ดี เอ็น เอ ที่ ใช่ครับแมทชิ่งกับมารดาเรียบร้อย กระดูก
มีความเป็นเป็นญาติพันธุกรรมเดียวกัน คุณภูริพัฒน์บุญนินนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
ทันทีที่รู้ว่าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วแม่ของผู้ตายบอกโล่งมาก
ที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานจนออกหมายจับแล้วก็จับได้
เพราะว่าครอบครัวของผู้ตายเขาบอกว่าเขารู้อยู่แล้วรู้อยู่เต็มอก
ว่าใครเป็นคนฆ่าลูกสาวใครเป็นคนฆ่านางสาวกลิ่นเกษร
แต่เขาไม่มีหลักฐานไงเขาไม่กล้าออกมาพูดเพราะว่าเขาก็กลัวอิทธิพลของผู้ต้องหาด้วย
รับว่าอึดอัดมากได้แต่รอคอยการทำงานของตำรวจ
พอออกหมายจับพอจับได้ดีใจมากนะคะ
อยากจะให้คนก่อเหตุรับผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้
ทางครอบครัวผู้ตายบอกว่าไม่อโหสิกรรมแล้วก็ไม่ต้องมาขอโทษค่ะไม่ต้องการคำขอโทษค่ะ
ถ้าเขาทำก็คือ เวรกรรมค่ะให้เวรกรรม มันก็มั่นใจนะแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานไง ว่าต่อไม่ได้ไปหาใครคือนั้นก็ต่อบอก ใช่ใช่คือคือลูกเราหายไปตรงนั้นน่ะ ตัวเขาเองเขาก็พูดนะตอนนั้นน่ะเขาบอก ผมไม่ว่าหรอก
เพราะใครใครก็ต้องสงสัยผมเพราะต่ออยู่กับผมเป็นคนสุดท้าย
เขาพูดอย่างนี้นะ พูดกับแม่ตอนนั้นอะเขาพูดอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่แม่บอกว่าถึงแม้ว่าออกหมายจับแล้วจับได้แล้ว
แต่ก็ไม่รู้จะได้ประกันตัวหรือเปล่าไง ตอนนี้ก็ยังกังวลใจอยู่
ถ้าได้ประกันตัวออกมาเนี่ยโอ้โหจะยุ่งทางครอบครัวผู้ตายบอกกลัวมาก

ทีมข่าวก็ไป ที่บ้านแฟนสาวของในแจ็คนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าจนถึงวันนี้ หลังจากเป็นข่าว
เรื่องของนางสาวกลิ่นเกษรในแจ๊คที่เป็นลูกน้องเสียหายที่ถูกจับด้วยนะ
แฟนสาวเขาบอกว่าคือในแจ๊คไม่ติดต่อมาที่บ้านเลย
แต่ก็คุยโทรศัพท์กันบ้าง
ที่ออกหมายจับว่าจับได้ คือถ้าออกหมายจับแล้ว จับได้แล้ว ทางแฟนสาวของนายแจ๊คบอกว่าก็ไม่มีเงินไปประกันไปช่วย

จมอยู่เนี่ยค่ะ แต่นี่ในแจ็คนะฮะนี่จับได้แล้วนะครับในแจ็ค จับได้
แล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้คือภาพตั้งแต่เริ่มเจอรถนำรถขึ้นมาเนี่ยนะ
แล้วก็โครงกระดูกของนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์หรือต่ออายุสามสิบหก
ปีเป็นเซลล์ขายปุ๋ยอยู่ที่เบาะหลัง คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
คาดว่าสาเหตุอันนำมาซึ่งฆาตกรรมอำพรางนี้นะคะก็คือเรื่องของความหึงหวงนี่แหละค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ามีผ้าห่มห่ออยู่แล้วลักษณะเหมือนกับถูกมัด
แล้วผู้ตายก็ใส่แค่แบบชุดนอนอะอืมเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือตามรายงานข่าวบอกว่า สิ่งที่นำมา
ซึ่งการขออนุมัติออกหมายจับแล้วก็จับตัวเสียหายก็เพราะว่าผ้าห่ม ที่ห่อตัวนางสาวกลิ่นเกษรอยู่เนี่ยค่ะ
ลายเดียวกันกับปลอกหมอนที่ไปเจอในที่พักของเสียหายค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่นำมาในการออกหมายจับเสียหายและลูกน้องด้วย
ก็มีรายงานนะครับว่าเสียหายเนี่ยที่กลับมาจากชนบุรีเนี่ย บอกกับตำรวจชุดจับกลุ่ม
บอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่า อนุมัติหมายจับเขาแล้ว ก็ไม่ได้หลบหนี
ก็เลยกลับมาที่โรงงาน ก็ให้จับกลุ่มควบคุมดำเนินคดีนะครับแล้วก็ขอสู้คดีต่อไป
ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย ทีนี้ก็ต้อง รอดู ครับ อืม อืมแล้วก็ที่พยายามจะบอกว่าไม่ ได้หลบหนีกลับมาเพื่อให้ตำรวจ จับก็เหมือนกับว่าจะได้เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะได้ขอ ประกันตัวออกไปในชั้นพนักงานสอบสวนอะไร แบบเนี้ย ใช่ ค่ะ ครับอืม อ่า ก็เป็นสิทธิ์ในการต่อสู้คดี นะครับ